เธอโพสต์บอกว่าขโมยขึ้นบ้าน
และของอื่นมูลค่ากว่าสามล้านบาทฮะ
กำลังดำเนินการตามขั้นตอนตามกล้องวงจรปิดใดๆประสานเรื่องกับทางตำรวจแล้ว
ขโมยอะไรไปบ้างกระเป๋าของแบรนด์เนมไปมูลค่ารวมสามล้านบาทได้
คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าเขาขโมยอะไรไปบ้างนะครับมีกระเป๋านะครับ
หลายใบเลยแล้วก็มีกำไรมีเข็มขัดมีสร้อยคอมีตุ้มหูนะฮะ
ล้วนแล้วแต่แบรนด์เนมทั้งนั้นนะครับ เบื้องต้นนะฮะไปแจ้งความแล้ว
ร้านรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยร้านใดทราบข่าวนะครับ
ก่อนรับซื้อ คือเธอบอกว่าตรวจสอบก่อนนะนะ
ไอ้ลิสต์ตามของที่แนบมาเนี่ยนะครับไม่งั้นรับของโจรนะ
รับซื้อของโจรนะ หรือหากมีเบาะแสอะไร
รบกวนนะครับแจ้งมาที่โปรไฟล์ที่คอมเมนต์

ขณะนี้กำลังพยายามไล่หารูปของทุกอย่างอยู่ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ส่วนตัวเกรซอยู่ที่คอนโดและที่บ้านไม่มีใครได้รับอันตรายขอบคุณมากค่ะ
สอบถามคุณเกรซครับตอนนี้ติดถ่ายละครยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
บอกสั้นแค่ว่าพอโพสต์ออกไปก็ยังไม่มีใครติดต่อมา

แต่หวังใจว่า กระเป๋าแล้วก็ของแบรนด์เนมต่างที่สะสมมาเนี่ย
น่าจะอยู่นะฮะร้านรับซื้อของมือสองที่ไหนสักแห่ง
วิงวอนใครมีเบาะแสแจ้งเธอด้วยครับ